ดูคนเขามีคู่มีแฟนมันแบบว่าชุ่มฉ่ำหัวใจนะ

มากโชว์ความหวานผ่านสื่อตลอดนะคะ

รอไปก่อนเลยจ้า ยังไม่มีแพลนนะคะยังไม่คิดเรื่องแต่งจริง
คู่รักมาราทอนโบเบนเจวันแล้วก็ก๊อตจิรายุค่ะก็ปล่อยโมเมนต์สวีท
ฉลองครบรอบสิบปีไปเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ทำเอาหลายคนเนี่ยบอกเลยว่าทั้งลุ้นทั้งเชียร์เมื่อไหร่นะคู่นี้จะมีข่าวดีสักทีนะคะ
เห็นภาพแบบนี้คิดว่าแบบว่าคุกเข่าขอแต่งงานกันแล้ว
แต่ว่ายังนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่า
คู่รักในวงการบันเทิงคู่อื่นเนี่ยนะเขามีคู่เขามี plan จะ แต่งงานไปหมดแล้ว เออสาวโบเนี่ยมาร่วมงานอีเวนต์ค่ะซึ่งงานนี้เจ้า โอ้สวย จังอืม
และแหมไม่ลืมหรอกเดี๋ยวมาคุยกันหน่อย
ก็ถามถึงโมเมนต์หวานค่ะวาเลนไทยที่ผ่านมา
เจ้าตัวบอกว่ามั่นใจว่าฝ่ายชายมีเซอร์ไพรส์แน่นอน
แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะเล่นใหญ่ด้วยการหอบดอกไม้มาเซอร์ไพรส์ขนาดนี้คุณผู้ชม

ขออภัยนะจริงนะคะ

ก็ยังคงตอบตามเดิมว่ายังไม่มีแพลนแต่งค่ะ
เพราะว่าทั้งคู่อยากทำเป้าหมายอื่นในชีวิต

ครบรอบสิบปีอันนี้คือเขาก็เตอร์ไพรส์ด้วยด้วยดอกไม้

ช่อใหญ่มาก

เออเราเราเราคิดไว้แล้วแหละว่าต้องมี

ปีนี้ก็ไปดูออเคสตรา

เป็นการที่เขาแพลนกับณเดชน์ไว้ว่าเขาอยากจะไปดู
เราก็เลยไปเราก็ใช้วันนั้นไป

แต่ที่บ้านก็เลิกถามแล้วเหมือนกันนะคะ
คืออาจจะมีแฟนคลับอยู่บ้างที่เขาแบบยังลุ้นอะไรอย่างนี้
แต่คนรอบตัวเราเขาก็จะรู้แหละว่ามันมีปัจจัยหลักตรงนี้อยู่

ถ้าจะก็มีแต่ถ้าไม่ก็คือเราโอเคกับการที่อยู่อย่างนี้
มีแพลนแต่งแต่ว่าออร่าเจ้าสาวจับมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญณเดชน์ไม่เป็นไรนะไม่ต้องงงนะ
เดี๋ยวก่อนนะฝ่ายชายเนี่ยเขานัดกันไว้แล้วนะ
ก๊อตจิรายุกับณเดชน์เขานัดไว้ก่อนแล้ว
แล้วก็โบมาทีหลังด้วยนะ
แต่ว่าทั้งที่เป็นวันครบรอบ